แล้วก็มีประเด็นเพิ่มเติมเรื่องของแฟนฟุตบอลที่เชียร์ทีมตัวเอง
อาจจะแสดงความไม่พอใจที่อาจจะเกินลิมิตไปหน่อย
เพราะฉะนั้นไปดูภาพกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเกมในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็รูปเกมก็เอาแบบผ่านแล้วกันนะครับ
คือเมืองทองเนี่ยออกนำก่อนจากชาชาเคอร์โยนาที ห้าสิบเก้า ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในช่วงก่อน หนึ่ง ชั่วโมงของเกม
คือมาโดนประตูถือว่าโดนช้านะหนึ่งชั่วโมงของเกม
พอเมืองทองนำปุ๊บเนี่ยด้วยความเป็นทีมหัวตาราง
แต่กลายเป็นว่า บีจีมาครับ
ก็แซงชนะไปเลยได้ประตูจากดาวิดบาล่านาที แปดสิบสอง ดานิเอลโรดริเกสนะครับ ครับ
แล้วก็ มีดาวิดบาร่าทำตัวที่สองอีกลูกหนึ่งนาทีแปดสิบเก้า ก็เก็บเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด คะแนน ครับ
แต่ว่าไอ้แต้มเนี่ยมันเท่ากับทางโปรลิสเทโรแล้วก็สุโขทัยแต่ว่าประตูได้เสียได้ดีกว่า
ก็คืออันดับที่สิบสามเนี่ยเป็นโซนที่พ้นจากโซนอันตรายนะ ใช่ครับ
คราวนี้ จบเกมก็เรื่องอันดับตารางคะแนนก็ลุ้นต่อไปยังเหลืออีกหลายเกม
ซึ่งจากคำพูดถ้าใครให้ดูคลิปนี้คือเขาก็ตกใจเหมือนกัน ครับ
คือเขาไม่คิดว่ามันจะเกิดช็อตแบบนี้ออกมาก็คือแฟนบอลของเมืองทอง อืม
ซึ่งอยู่ในจุดของทีมเยือนเนี่ยมีการคว้างธงภาพที่วงกลมนะครับ
นี่นี่นี่พุ่งเหลาเข้ามาเขาบอกว่าไปทางสหรัฐใช่ไหมกัปตันทีมที่กำลังยืนขอบคุณแฟน
จะอยู่หน้าสุดนะครับกัปตันทีมนะครับเจ้าตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็ไม่ได้หลบเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าภาพมุมแบบนี้เราไม่เห็นแล้วว่าสายตาของตังเห็นธงมาไหม
แต่หลบไม่ทันแล้วก็ยืนนิ่งแต่ว่าทงก็เฉียวตัวไป
เนี่ยครับก็หวัดเสียวนะ
ผมว่าเรื่องอาการบาดเจ็บไปนะ นักฟุตบอลเนี่ยคือโดนแล้วเนี่ยเจ็บเนี่ยผมว่าเล่นฟุตบอลเจ็บกว่านี้
แต่ว่าเจ็บใจที่แฟนบอลที่เชียร์ตัวเองเนี่ยนะครับคือผลงานทีมไม่ดีเนี่ยนักเตะก็เครียดอยู่แล้ว
ก็บอกตรงมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ อะส่วนฟอร์มการเล่นของเมืองทองนะครับในช่วงหลังที่ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย ครับ
ที่ของพีทีประจวบเนี่ยมันเจ็บช้ำตรงที่แพ้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็เกมที่โดนก่อนอันนี้แพ้ไปหนึ่งหกเนี่ย
นอกจากนี้ก็มีเสมอนครราชศรีมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับ

คือเอาเป็นว่าช่วงหลังมันไม่ดีอันนี้เราเข้าใจได้นะครับ
แต่ว่าปีนี้ของเมืองทองเนี่ยคือมันไม่ใช่ปีที่ยอดเยี่ยม
เราต้องยอมรับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
แล้วการเสริมทัพมันก็ไม่ได้เข้าฝักไม่ได้เข้ามาช่วยทำให้ทีมมันดีขึ้นเท่าไหร่

ก็คุมทีมตั้งแต่นัดที่สิบสี่แล้วก็ประเดิมเกมแรกก็แพ้บุรีรำไปศูนย์ต่อสี่
หลังจากนั้นก็คุมทีมมานะขนาดนี้สิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอสองแพ้สาม

แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัดก็ตามหลังบุรีรำนะครับ
คือเรื่องแชมป์เนี่ยคิดถึงยากมากตามหลังบุรีรำยี่สิบแปดแต้ม
ตามหลังแบงคอกรองจ่าฝูงสิบเก้าแต้ม
ก็แทบจะหมดโอกาสในการลุ้นแชมป์อย่างที่บอก
คือมันเรื่องลุ้นแชมป์ลุ้นยากลุ้นที่สองยังลุ้นยากเลย

เมืองทองตั้งแต่ขึ้นชั้นมาได้แชมป์สี่สมัย

อันดับสาม หนึ่งสมัยแล้วก็อันดับห้า หนึ่งสมัย
ซึ่งอันดับห้าเป็นผลงานที่ ต่ำที่สุดแล้วนะครับ
เป็นหนึ่งในทีมหัวแถวของศึกไทยลีก

ผลงานตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องตามลุ้นตามเชียร์นะ

แต่ว่าโดยรวมที่ดีอยู่แล้วชื่นชมนะครับ
ให้กำลังใจทีมต่อเถอะเราก็เห็นใจนักเตะ
เขาก็พยายามเต็มที่แล้วไม่มีใครอยากที่จะแพ้หรอกนะครับ